เอาเรื่องนี้ต่อดีกว่านะเรื่องของการนั่งรถแท็กซี่
ครับยืนยันก่อนนะครับว่าแท็กซี่ดีมีเยอะนะฮะ
แต่บางคนเขาก็ไปเจอแบบไม่ดีก็มีท่านผู้ชมถ้าเจอปัญหาอย่างเง
ทำยังไงคือมีผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นแท็กซี่นะฮะ
พอขึ้นปุ๊บโชเฟอร์บอกชวนคุยหน่อยเรื่องการเมือง โอ้โห
ไม่กล้าคุยหรอกเผื่อถ้าเกิดความเห็นไม่ตรงกัน
มันจะไม่สบายใจกันเปล่าต้องนั่งร่วมทางกันไปอีกนาน
ชวนคุยเรื่องทำกับข้าวก็ยังพอไหว อันนี้เรื่องการเมืองเธอบอก จริง
ไม่เอาไม่คุยโอ้โหทำงานมาเหนื่อยแท็กซี่ไล่ฮะ
บอกเอางั้นลงเลยแต่คิดสตางค์นะ
เธอเลยอัดคลิปเอาไว้นะครับไปดูคลิปที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เพราะว่าเจ้าของโพสต์เจ้าของคลิปเนี่ยเราตามเจอแล้วนะฮะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่บนแท็กซี่นะคะ
กำลังจะเดินทางไปบ้านค่ะ พี่แท็กซี่นะคะ ชวนคุยเรื่องการเมืองค่ะ
แต่ว่าดิฉันนะคะปฏิเสธที่จะพูดค่ะทีนี้นะคะพี่แท็กซี่ค่ะ
ก็โวยวายบอกว่าไม่พอใจก็ลงรถไปค่ะ
เออดิฉันมีความผิดตรงไหนเหรอคะที่พูดว่าเหนื่อย
เพิ่งเลิกงานมาไม่อยากคุยเรื่องนี้อย่าบอกอย่าพูดดีทำพูดดีนะครับ
อออกคลิปนี้เขาพูดดีมากเลย เออทำไมทำไมคุณลุงพูดดีจังเลยอะคะ
กี้ยังขึ้นเสียงอยู่เลย กำลังพูดเหมือนเดิมแต่คุณอะเปลี่ยนเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนคำพูดอะ เปลี่ยน
อะไรคะ แล้วคุณบอกว่าดิฉันน่ะดิฉันน่ะเอ่อไม่ไม่เป็นคนที่ไม่มีความคิด
อวดฉลาด สาบานไหมคะว่าพูดอย่างนี้ สาบานไหมคะ คุณพูดก่อน คุณพูดก่อนค่ะ คุณพูด
ดิฉันอะยังไม่ได้พูดเลย คุณถามดิฉันตั้งแต่ขึ้นรถว่าทำไมไม่ไปม็อบหรอ
อ้าวคุณเป็นคนตั้งคำถามเลยดิฉันก็เลยบอกว่า ไม่ไปไม่สะดวกค่ะทำงาน
ไม่ให้ไม่ไม่ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับการเมืองแต่ก็ชวนทะเลาะอันนี้คืออะไรคะ
อยากจะฝากคนที่ดูคลิปด้วยนะคะว่าคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ค่ะ นี่ฮะ
ความจริงเธออัดคลิปไว้ยาว นะครับเราก็ให้ฟังบางช่วงบางตอนกันแล้วกันนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับผู้โดยสารหญิงคนนี้เนี่ยเธอก็เอาคลิปนี้มาโพสต์นะครับ
บอกว่าเธอก็เนี่ยฮะ มีการโต้เถียงกับทางคนขับรถแท็กซี่นะครับ
เราเล่าแบบย่อกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าเพอเนี่ย
เรียกรถแท็กซี่คันนี้มาจากศูนย์การค้าแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา
เพื่อจะกลับบ้าน ช่วงเย็นเย็นค่ำแบบนี้
พอขึ้นรถมาไม่นานคนขับแท็กซี่พยายามชวนคุยเรื่องการเมือง

เธอบอกว่าที่ชวนคุยเนี่ยชวนเธอให้ด่าม็อบนักศึกษา
แต่เธอปฏิเสธจะคุยบอกว่าทำงานมาทั้งวันแล้วเหนื่อยมากแล้ว
ตื่นตั้งแต่ตีห้าเหนื่อยมากไม่อยากคุย
ทำให้ฝ่ายของโชเฟอร์แท็กซี่ไม่พอใจ
แล้วก็เข้าใจไปเองว่าเธอเนี่ยคือพวกม็อบนักศึกษา
ก่อนจะพูดเสียดสีกระแนะกระแหน่ใส่เธอ
แล้วบอกว่าถ้าคุณไม่พอใจก็ลงได้เลยนะ
พอเธอจะลงจากรถเอ้าคนขับแท็กซี่
ขอเรียกเก็บเงินค่าโดยสารแบบเต็มราคาค่ามิเตอร์
เธอก็ไม่ยอมให้ฮะแล้วก็ไม่ยอมลงด้วย
ถือขึ้นมาถ่ายคลิป แล้วก็บอกให้คนขับแท็กซี่ไปโรงพักเลย แต่อีก ฝ่ายไม่ ยอมไป ยังคงด่าว่าและพยายามไล่ เธอลงจาก รถตลอดทาง อันนี้ในมุมที่เธอเล่านะครับ นาย แต่ว่า ไม่ค่อย สุภาพเท่าไหร่เลยนะ คะกิน ค้างคาวเนี่ยแหละค่ะ
ที่สุดนะครับเธอบอกว่าเธอถูกคนขับแท็กซี่คนนี้เนี่ยถึงขั้นกระชากแขนนะครับนี่ฮะนี่คือภาพที่เธอโพสต์
บาดแผลที่ข้อศอกซ้ายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเอาไว้แล้วแถวสายไหม
แล้วเอาใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าบาดเจ็บ
ไปแจ้งความแล้วที่สอนอคันนายาวนะครับให้ดำเนินคดีกับโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
โดยบอกว่าจะไม่ยอมให้คนประเภทนี้ไปทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครอีก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราติดต่อไปยังหญิงสาวเจ้าของโพสต์นะครับ
อายุยี่สิบหกปีนะฮะสมมุติว่าชื่อคุณเดียก็แล้วกันนะ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราที่ไปคุยด้วยนะครับบอกว่าเธอเนี่ย
เมื่อวานเนี้ยนะต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าออกไปทำงานนะครับ
เสร็จงานช่วงเย็นให้เพื่อนมาส่งแถวห้างย่านรามอินทราเพื่อขึ้นแท็กซี่จะกลับบ้านแถวสะพานใหม่
ก็ต้องต่อคิวเรียกรถหน้าห้างแล้วก็ได้แท็กซี่สีเขียวเหลืองคันหนึ่ง
ซึ่งเราขออนุญาตไม่บอกหมายเลขทะเบียนก็แล้วกันนะ

คือรถคันนี้คนที่เขาขับวันที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ย

เจ้าของรถเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเดี๋ยวเขาจะผ่านมีปัญหาไปด้วย
เอาเป็นว่าเป็นสีเขียวเหลืองคันนี้นะครับ
ช่วงประมาณสิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
เธอบอกว่าตั้งใจจะนั่งรถแบบพักผ่อนเงียบบนรถ
แต่คนขับแท็กซี่เปิดวิทยุ ฟังข่าวการชุมนุม
แล้วชวนเธอคุยเธอก็เหนื่อยอยากพักผ่อนก็ปฏิเสธไป
จากนั้นก็ถึงช่วงสักประมาณหนึ่งทุ่มสิบห้านะฮะขึ้นรถตอนประมาณ

คนขับแท็กซี่เนี่ยอยู่ดีไม่พอใจไล่เธอลงจากรถนะฮะ

แต่คนขับแท็กซี่เนี่ยจะเก็บเงินค่าโดยสาร
ตอนนั้นเนี่ยขึ้นอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ
บอกให้เธอลงก็ได้แต่ไม่จ่ายนะ
เพราะว่าโดนไล่ลงคนขับไม่ยอมฮะ
ดึงแขนเธอไว้จนเป็นรอยแผลที่แขน
แล้วก็พูดจาไม่ดีใส่อีกนะครับ
จากนั้นก็มีการโต้เถียงกันอัดคลิปอะไรกันนะครับ
เธอก็ไปลงรถนู่นนะฮะแถววัชรพลช่วงหนึ่งทุ่ม
แล้วจ่ายค่าโดยสารไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
จากนั้นพอลงรถเธอก็เดินทางไปโรงพยาบาลทันทีนะฮะ
เพื่อตรวจร่างกายนะครับแล้วก็ไปแจ้งความที่สอนอคันนายาว
งานหนูขอไม่พูดเรื่องนี้ได้ไหมอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเขาก็ปิดวิทยุแล้วเขาก็บอกเราว่าไม่พอใจลงจากรถไปเลยได้นะครับลงจากรถไปได้เลยนะครับ ใช่เขาบอกเขาก็ไล่เราลงจากรถว่าเราอะค่ะประมาณว่า แบบ รู้น้อยอวดฉลาดเอออะไรอย่างเงี้ยคือมันมันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยอะค่ะ
เขาบอกว่าแบบพ่อแม่ไม่สั่งสอนอะไรอย่างนี้
แบบเราเราก็แบบเออเราก็แบบงงว่าเฮ้ยเราแค่ไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแค่นี้
ทำไมแบบคุณต้องด่าด่าเราขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ค่ะหนูกำลังที่จะเปิดประตูรถออกเขาก็ล็อกรถแล้วก็กระชากแขนหนูบอกว่ามึงต้องจ่ายเงินกูมาก่อน
ถ้ามึงไม่จ่ายเงิน กูจะไม่ให้มึงลงแล้วเราก็จ่ายค่าโดยสารไปแล้วเราก็พูดทิ้งท้ายเขาว่า
พี่เก็บเงินวันนี้ไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าพี่อาจจะต้องเอาเงินวันนี้มาจ่ายเป็นค่าเสียหายให้หนูโดย
การที่พี่ทำกับหนูอย่างนี้อะไรอย่างนี้
เธอก็เลยติดต่อไปยังกรมการขนส่งทางบกนะครับซึ่งเบื้องต้นทางกรมการขนส่งทางบกนะฮะ
แจ้งว่าได้ระงับการดำเนินการด้านทะเบียนของรถแท็กซี่คันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งเรื่องไปให้กองตรวจการ
เพื่อดำเนินการหาคนขับแท็กซี่คนนี้ ค่ะ
เพราะว่าเบื้องต้นตรวจสอบไปเนี่ยคือคนขับเขาก็เหมือนกับเช่าขับเขาก็เป็นช่วงช่วงไปนะครับ
บังเอิญช่วงที่คนนี้ผู้โดยสารคนนี้เจอเนี่ยเป็นคนขับคนเมื่อสักครู่นี้นะครับในคลิปนะครับ
บอกว่าอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีกนะครับตัวเธอเองตอนนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนรูปแบบการเดินทางนะฮะ
เปลี่ยนเป็นเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันแทนเพื่อความอุ่นใจนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ติดต่อสอบถามไปยังผู้กำกับการสนคณะยาวนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ภูมิกับการสอนอคณะยาวบอกว่ากรมการขนส่งทางบก ได้พาคนขับแท็กซี่คนนี้มารับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ
แต่ในมุมของคนขับแท็กซี่คนนี้เนี่ยเขาบอกกับตำรวจว่าเขาขอปฏิเสธทุกกรณี นะเขาอาจจะมีมุมของเขาอยู่ว่ามันจะใช่ไม่ใช่อย่างไรตามเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นก็ต้องรอฟังกันต่อไปนะครับ อืม ค่ะ
ตำรวจนัดผู้เสียหายทั้งคนขับด้วยนะฮะแล้วก็ผู้เสียหายที่ถ่ายคลิปด้วยมาพบกันที่สน.คันนายาวอีกครั้งวันจันทร์ที่สามสิบพฤศจิกายน เก้านาฬิกา
เพื่อจะให้เจรจากลายเกลี่ยกันว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเออมันเป็นยังไงกันแน่
แล้วก็รอฟังทางมุมของคนขับแท็กซี่ด้วยที่เขาบอกว่าเขาปฏิเสธทุกอย่างนะคะ